ปัญหาต่อไปเขาบอกว่าเป็นปัญหาระดับชาติ

พ่อบ้านคนนี้ฮะซ่อนเงินเมียแล้วปรากฏว่า
เคาะร้ายสุดนะครับ
เมียมาเจอครับคุณผู้ชมลองดูฮะ

นั่งรู้
โอ้อยากจะทุบโต๊ะดังปั้ง
คุณเป็นผู้ชายทำไมคุณเสียงอ่อยแบบนี้

เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่ไม่ใช่ครั้งนี้นะครับ
คือพ่อบ้านท่านนี้อุตส่าห์เอาเงินมาซ่อนไว้ในฝากั้นห้องนะฮะ
จุดที่ภรรยาเดินผ่านทุกวันทุกวันเนี่ยไม่สงสัยเลยซ่อนมาตั้งแปดเดือนแล้ว
แต่มาเกิดโป๊ะแตกเข้า
ตอนที่กำลังยัดแบงค์เข้าไปซ่อนเงินต่อนะปรากฏว่าวันนั้นเงยหน้าขึ้นมา
ใครยิ้มวะใครยืนยิ้มอยู่วะ
เมียเมียยืนยิ้มหวานอยู่เลยฮะ
คือหน้าเขาบรรยายบอกว่าประมาณว่าหน้าเมียเนี่ยเหมือนถูกลอตเตอรี่ครับ
จากนั้นเธอก็สั่งให้สามีเลาะผนังบ้านซะเธอเอาเงินออกมาให้หมดนะครับ

ประมาณสักสองหมื่นไหม

พูดเสียงดังเลยนะพูดเสียงดังเลย

นี่ดังเสียงดังเหรอฮะ เออเสียงดังแล้ว

เห็นฝาบ้านมันมีรอยก็เลยเออ

ออนไลน์บรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มาแซวกันยกใหญ่เลย

แล้วรู้ไหมสามีคนนี้คนโพสต์เนี่ยฮะ

ไม่ต้องห่วงตอนนี้เงินทั้งหมดปลวกไม่ทันกินแล้วล่ะ
อยู่ในความดูแลของเมียเรียบร้อยแล้ว
สมศักดิ์ศรีช้างเท้าหลังของบ้าน